วันนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็แถลงเหมือนกับทุกๆวันนักข่าว
พอถามไปว่าแล้วเมื่อไหร่สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะจบลงสักที
ทางกระทรวงบอกเลยว่าตอบไม่ได้หรอก
คนที่จะตอบได้คือประชาชนทุกคนนี่แหละเพราะว่าทุกคนต้องช่วยกันนะคะ
คือตัวเลขผู้ป่วยในวันนี้มีนัยสำคัญ
เพราะว่าผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นในวันนี้ห้าสิบเอ็ดราย
ถือว่าน้อยมากถ้าเปรียบเทียบกับหลายวันก่อนหน้านี้

ยังคงต้องร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ตัวเลขลดลงเรื่อยนะคะ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มในวันนี้เนี่ยสามราย
แต่ว่าผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาแล้วหายแล้วกลับบ้านได้แล้ว
อันนี้เยอะอันนี้สำคัญ
ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยอยู่ในตอนนี้
ด้วยตัวเลขภาพรวมอยู่มุมจอแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวจะขึ้นมุมจอแบบนี้ไปเรื่อยต่อเนื่องตลอดทั้งรายการ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แถลงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในวันนี้นะคะ
มีผู้ป่วยเพิ่ม ห้าสิบเอ็ด ราย แบ่งเป็น สาม กลุ่มเหมือนเดิมค่ะ
คือกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด ยี่สิบห้า ราย
ติดเชื้อจากการร่วมพิธีทางศาสนาสามราย
สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้านี้ ยี่สิบสอง รายค่ะ
ส่วนกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ค่ะสิบเก้าราย
เป็นผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศสองราย
สัมผัสกับคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหนึ่งราย
อาชีพเสี่ยงสามราย
แล้วต้องดูตัวเลขตรงนี้ค่ะบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
บุคลากรทางการแพทย์ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มวันนี้เนี่ยสิบสามราย
บุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทุกวันนะคะ

สาเหตุก็คือติดเชื้อมาจากการดูแลผู้ป่วย
แล้วก็ไปมีกิจกรรมร่วมกันเช่นการรับประทานอาหารค่ะ
จำนวนนี้อยู่ในโรงพยาบาลเอกชน สิบเอ็ด ราย
แล้วก็มีกลุ่มที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
หรือว่าสอบหาแหล่งติดเชื้อเจ็ดรายนะคะ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามรายค่ะ
รักษาหายและอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว

ใช่ครับ ก็เป็นตัวเลขที่วันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นกันมานานพอสมควร
เรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่ำกว่าร้อย
ใช่ค่ะแล้วก็รักษาหายเนี่ยมากกว่ามากกว่าเป็นเท่าตัว

ถูกต้องยังคงต้องช่วยกันค่ะ
ผู้ป่วยสะสมภาพรวมนะคะในประเทศไทยคือ สองพันสองร้อยยี่สิบ ราย
รักษาหายและอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วภาพรวมทั้งหมดคือเจ็ดร้อยเก้าสิบสามราย
ยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง ราย
เสียชีวิตสะสมยี่สิบหกรายค่ะ
เมื่อวานนี้เราไปพูดถึงว่าแตะร้อยวันนี้ลงมาที่ ห้าสิบเอ็ด
แต่ก็ยังไม่ต้องมั่นใจนะครับถ้าท่านต้องดูแลตัวเองหรือคนในครอบครัวของท่าน
มันมีขึ้นมันมีลงมันมีขึ้นมีลงซึ่ง สองสาม วันนี้ยังไม่ได้เห็นภาพชัดนัก
ให้ถือว่ายังมีความน่าเป็นห่วงอยู่
อย่าไปดีใจว่า ห้าสิบเอ็ด รายมาแล้วโอ้โหจะดีใจนะครับ
มีระบบรายงานที่ผมถามไปทางกองระบาดวิทยาว่า
บางครั้งมีการรอสะสมสอบสวนโรคอยู่
เพราะฉะนั้นมันจะมีข้อมูลชุดที่รออยู่ที่ยังไม่สามารถที่จะดันขึ้นมาได้
ถ้าแนวโน้มมันลงมากๆจริงๆค่อยวางใจณตอนนี้ยังไม่ได้เป็นอย่างนั้น
คุณผู้ชมเห็นกราฟที่ขึ้นอยู่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
เดี๋ยวให้ดูกราฟแบบเต็มอีกทีหนึ่งระหว่างการแถลงของโฆษก
ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กราฟเนี่ยน่าสนใจค่ะ
เป็นกราฟที่แสดงจำนวนผู้ป่วยสะสม ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ว และจำนวนผู้ป่วยใหม่
กราฟแบบชัดนะคะคือกราฟเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่สามสิบมีนาคม
เส้นของผู้ป่วยที่รักษาหายและกลับบ้านได้เนี่ยทะยานขึ้นเห็นไหมคะสีเขียวๆนะคะ
มีผู้ป่วยสะสมสองพันสองร้อยยี่สิบแล้วสีฟ้าคือหายแล้วกลับบ้านได้มันขึ้นค่อนข้างเร็วขึ้นสูง
สะสมคือเจ็ดร้อยเก้าสิบสามรายที่กลับบ้านได้แล้วอะค่ะ ส่วนผู้ป่วยรายใหม่ มันเหมือนกับ
มันนิ่งตรงแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่จะดิ่งลง มองดูเหมือนน่าจะดี
นี้เนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อวานโอ้โหครึ่งหนึ่งเลยนะคะถือว่าน้อยลงครึ่งหนึ่งเลย
แต่คุณหมอทวีสินบอกว่าก็นั่นแหละค่ะยังไว้วางใจไม่ได้นะคะ
ยังไงก็ยังต้องร่วมมือกันต้องปฏิบัติตามมาตรการของภาครัฐกันอย่างเคร่งครัดจริง
ส่วนในต่างจังหวัดนะคะตอนนี้ขอบอกเป็นจังหวัดที่ยังเป็นสีเขียว
ที่ยังไม่มีผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าเลยนะคะ
ภาพรวมอยู่หน้าจอแบบนี้นะคะ
จังหวัดที่ยังเป็นสีเขียวอยู่ก็คือกำแพงเพชร ชัยนาท ตราด น่าน บึงกาฬ พังงา พิจิตร ระนอง สตูล สิงห์บุรี และอ่างทองค่ะ
อันนี้เป็นการแถลงอย่างเป็นทางการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
นี่คือภาพรวมทั่วประเทศของเรา
วันนี้แม้ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่จะลดลง แต่ก็ยังห้าสิบนะ

ยังห้าสิบเอ็ดใช่ไหมวันนี้ห้าสิบเอ็ดค่ะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นจนเราแบบสบายใจแล้ว

ดีแล้วไม่ใช่นะฮะต้องดูแบบวันต่อวันเพราะว่าในเส้นใหญ่ที่สุดก็คือ
จำนวนผู้ป่วยสะสมเนี่ย ขึ้นทุกวันอยู่แล้วของไทยตอนนี้
ใช่ค่ะคือคุณหมอบอกแล้วว่าก็เป็นได้แค่สองอย่างคือเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น
ถึงณตอนนี้นะแต่สิ่งที่ทำได้ก็คืออยากจะให้ลงมาเท่าเดิม